มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมนักยกน้ำหนักทีมชาติไทยนะครับ
ตอนนี้ก็เดินทางสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วครับ

ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีโอกาสนะครับ
ที่ได้ไปชมการฝึกซ้อมที่จังหวัดเชียงใหม่
ได้พูดคุยกับนักกีฬาฮีโร่โอลิมปิกที่เป็นความหวังนะครับ
อย่างเช่นโสพิตาธนสารและสุกัญญาศรีสุราชนะครับ

พาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์ฝึกกีฬายกน้ำหนักแห่งชาติในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เพื่อชมการฝึกซ้อมของเหล่าบรรดานักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย
เตรียมเข้าแข่งขันในบริการยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก สองพันสิบ
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายเดือนนี้ครับ
โดยมีสองสาวฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิล
อย่างน้องแนนโสพิตาธนสาร
และน้องไฟล์สุกัญญาศรีสุราช
เป็นตัวความหวังอีกเช่นเคย
รวมถึงแต้วพิมพ์สิริสิริแก้ว
ฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกสองสมัยรวมอยู่ด้วย
แม่แต่เห็นพวกเธอแวบแรกแล้วแทบจำไม่ได้

ถึงได้ดูสวยขึ้นผิดหูผิดตาขนาดนี้
อะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเธอเลยดีกว่า

และหากนึกถึงรายการยกน้ำหนักชิงแชมป์โลก
พวกเธอนั้นนึกถึงอะไรไปฟังกันเลยครับ

เพราะเราแบบไม่ได้ฟิตเหมือนตอนโอลิมปิกค่ะ
เพราะเราก็แบบไม่ได้ซ้อมแบบเต็มที่
ไม่ได้ซ้อมแบบต่อเนื่องแบบจริงจังค่ะ
ก็มีหยุดบ้างซ้อมบ้างแบบไม่ต่อเนื่อง
มันก็เลยแบบร่างกายเราก็ยังไม่เต็มร้อย
ยังไม่เต็มที่แล้วก็สถิติ

แต่ว่าชิงแชมป์โลกนี่มันมันส่งเต็มทีมอะ

ถ้าได้ถ้าได้เหรียญเหรียญทองชิงแชมป์โลก

มันก็จะแบบมีความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่ง
ที่เราได้โอลิมปิกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถามว่าตั้งเป้าไว้ให้ไหนก็ทำให้เต็มที่

เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้ก็เหมือนกับ

รับเหรียญกลับมาในครั้งนี้เหมือนกันนะคะ

แมตช์ชิงแชมป์โลกคือแมตช์ที่
คนเก่งทุกๆคน
ฮีโร่ทุกๆคนมารวมกันในแมตช์ชิงแชมป์โลกครั้งนี้
เป็นแมทที่ท้าทายแล้วก็เป็นแมทที่

แล้วก็ช่วยติดตามนักกีฬายกน้ำหนักชิงแชมป์โลก
ที่อเมริกาครั้งนี้ดีด้วยค่ะ
ยังไงต้องฝากแฟนกีฬายกน้ำหนักชาวไทย
ช่วยส่งกำลังใจตามลุ้นและเชียร์

ประสบความสำเร็จในรายการยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งโลก
ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ
แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง ห้า ธันวาคม
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน